เมื่อตอนต้นรายการผมอ่านข่าวเรื่องของรถที่ก็ข้ามทางลักผ่านทางรถไฟแล้วก็ชนรถไฟ
แต่เหตุการณ์นั้นมีคนบาดเจ็บแต่ไม่มีคนเสียชีวิต
แต่เช้านี้ครับคุณผู้ชมครับข่าวที่ผมเพิ่งได้รับมานะฮะ
มีรายงานเข้ามานะครับว่า รถบัสจะไปทอดกฐินที่แปดริ้วฉะเชิงเทราครับนะฮะ
ชนกับรถไฟนะฮะมีคนเสียชีวิตถึงยี่สิบคน
โอ้โห และเห็นบอกว่าคน เจ็บยังอีกเยอะเลยนะ โอ้โ ห
นี่คือข่าวใหญ่ของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดเมื่อเช้าที่ผ่านมาเท่านั้นเองก่อนเข้ารายการเราแปดโมงครึ่งครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีอุบัติเหตุรถบัสชนรถไฟ
ที่สถานีรถไฟแขวงคลองแขวงกลั่นตะบนบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ ตำรวจสภบางน้ำเปรี้ยวเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนติดอยู่ในซากรถฮะ
และได้รับบาดเจ็บนะครับจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรไม่พอหรอกครับโรงพยาบาลเดียว
ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลบ้านโพด้วย
เป็นคณะทอดกระถิ่นครับ มาจากสมุทรปราการ
จะไปทอดกระถิ่นที่วัดบางปลาฉะเชิงเศร้า
มีผู้โดยสารนั่งมาในรถทั้งหมดหกสิบคนครับ
คนครับคุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ สาเหตุคาดว่า
คนขับน่าจะไม่ชินทางจึงประสบเหตุพุ่งชนกับรถไฟ
ขนส่งสินค้า จนพลิกคว่ำครับ
และได้มีผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็เสียชีวิตอย่างที่เรารายงานไป
แต่คนขับรถไม่ได้ยินจึงชนเข้าอย่างจัง
ตอนนี้ในพื้นที่มีปัญหาก็คือต้องขอความกรุณาเลยนะครับ
ประชาชนที่ไปดูมุงดูเหตุการณ์กันนะครับ
ตอนนี้มันจะลำบากเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
ที่เขาจะต้องลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ขอความกรุณาเถอะครับ
และที่โรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ย

คือจำนวนหมอพยาบาลไม่พอต่อผู้บาดเจ็บ
ต้องทยอยส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ

รบกวนเปิดทางนะครับให้กับรถพยาบาลด้วย